ไปดูดราม่าที่ขึ้นอันดับทวิตเตอร์อยู่เหมือนกันนะคะ
แต่นี่ที่ไปเจอเนี่ยไปเจอพี่หนึ่งจักรวาลนะฮะ

ถามถึงดราม่าของดีเจมะตูมหน่อยที่เขาบอกว่ามีการพูดบูลลี่ผู้ร่วมรายการที่แบบว่าไปร่วมแข่งขันเนี่ยนะฮะ
พี่หนึ่งอยู่ในเหตุการณ์วันนั้นพี่หนึ่งบอกเลยว่าหลังรายการออกอากาศไปไม่สบายใจเรื่องฟีดแบ็กเหมือนกัน
แล้วก็ต้องขอโทษแทนดีเจมะตูมด้วยค่ะเดี๋ยวไปฟังพี่หนึ่งจักรวาลหน่อยจ้า
ตอนที่ตัดออกมาไม่ได้ตั้งใจให้มันเป็นดราม่าใช่ไหมไม่ได้คิดว่าจะต้องเป็น
ไม่มั่นใจเหมือนกันคือมะตูมเข้าโรงพยาบาลนะครับ
ก็ยังไม่ได้คุยอะไรกันก็ครั้งหน้าคงได้เจอกัน
เราอาจต้องคุยกับทีมตัดว่าเอาประมาณนี้นะ

เพราะบางทีเราเล่นกันมันก็มี
มันปกติเนอะมันมีคำหยาบบ้างเล็กๆน้อยๆ
มีการวิพากษ์วิจารณ์ผู้เข้าแข่งขันเนี่ยบอกว่า
สไตล์อย่างเธอประมาณนี้เป็นได้แค่พิตตี้มอเตอร์โชว์
หลอดไฟเข้าไปสิเธออย่ามายั่วเขา
ก็คือด้วยความว่าเป็นมุกตลกแหละในรายการด้วยอารมณ์พาไป

เขาบอกว่ามันแรงไปหรือเปล่าเหยียดไปหรือเปล่า
ทำไมต้องว่าพิตตี้อะไรอย่างนี้ นะคะ